กันอีกหนึ่งเรื่องกันบ้างกรณีเครื่องหยอดเหรียญของขสมก.

หลังจากพบปัญหาการใช้งานที่ไม่เหมาะสมกับสภาพความเป็นจริง
ล่าสุดค่ะ ขสมกเตรียมเจรจากับเอกชนที่ติดตั้งเครื่องหยอดเหรียญบนรถเมล์นะคะ
เพื่อขอยกเลิกการติดตั้งเครื่องในล็อตถัดไป
ส่วนจะติดตั้งส่วนที่ติดตั้งไปแล้วก็จะยอมจ่ายเงินตามความเป็นจริงค่ะ
ประธานคณะกรรมการบริหารกิจการองค์การขนส่งมวลชนกรุงเทพหรือขสมก.
และนายณัฐชาติจารุจินดาได้สั่งบริษัทชอทวี
หลังจากรถแรกที่ติดมา แปดร้อย คัน พบปัญหาทางเทคนิค
ทำให้ไม่สามารถใช้งานได้อย่างมีประสิทธิภาพ
โดยจะเร่งเจรจาเพื่อแก้ไขสัญญายกเลิกในส่วนที่เหลือ
ส่วนที่ติดตั้งไปแล้วนะคะ ขสมกจะจ่ายเงินตามความเป็นจริง

ใช่มันใช้ไม่ได้แล้วคนก็เอาขยะไปทิ้งแทน
กลายเป็นจุดทิ้งขยะของผู้โดยสารไปแทนมันก็ไม่ควรอยู่แล้วนะครับ
ขอสมกรก็ทำสัญญากับบริษัทชอทวี
ในการเช่าระบบบัตรโดยสารอิเล็กทรอนิกส์พร้อมอุปกรณ์
แล้วก็เครื่องเก็บค่าโดยสารบนรถโดยสาร สองพันหกร้อย คัน
มูลค่าของโครงการกว่า หนึ่งพันหกร้อย ล้านบาท ระยะสัมปทาน ห้า ปีครับ
จากปัญหาทางเทคนิคของเครื่องหยอดเหรียญแล้ว
ก็ยังมีข้อจำกัดในการใช้งานเช่นชั่วโมงเร่งด่วนรองรับไม่ไหวครับ

ทุกอย่างเนี่ยคือมันจะใช้บัตรหมด

ส่วนบัตรโดยสารอิเล็กทรอนิกส์นะคะ
พร้อมกับอุปกรณ์บนรถอีก สองพันหกร้อย คันตรงนี้

ขณะนี้บริษัทชอทวีก็ได้ติดตั้งครบไปแล้ว แปดร้อย คัน

เดือนมิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด นั่นเองค่ะ
อันนี้ก็ต้องแก้ปัญหากันต่อไปนะครับเดี๋ยว